ทำอย่างนี้มันต้องต้องโดนโดนโดนโป๊กไปแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ เจอกัน

คือเขาเนี่ยสติหลุดเหมือนหลอน
เดินไปบอกเมียผมถูกฆ่าเมียผมถูกฆ่า

เมียผมถูกฆ่าแล้วเขาไปเผาเว้ย
เผาอะไร เผาป่านั่นน่ะ
เผาป่าละเมาะไอ้ตรงนั้นน่ะเผาแล้วแล้วเห็นเขียวเลยไปหน่อยไหม

สวนยางพาราชาวบ้านแล้วพี่คนเมื่อกี้
เขาเจ้าของสวนเนี่ยจะถึงอยู่แล้ว
เขาก็เลยบอกโอ้โหถ้าถึงสวน
อืมนะมันจะทำยังไงจะเสียหายไหม
นี่แหละครับคุณผู้ชมย้อนมาดูผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบได้
จุดไฟเผาป่าละเมาะแถวบ้านดานคำนะครับพื้นที่ตัวเมืองมุกดาหาร
เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนบางไทรใหญ่นะครับเอารถดับเพลิงมาสองคันเข้าไปเลย
ลุยป่าเข้าไปเลยลุยนาเข้าไปเลย

ไม่ให้ลุกลามไปยังสวนยางพาราที่อยู่ใกล้เคียง
ชาวบ้านเล่าบอกว่าไอ้ต้นเหตุของไฟไหม้ก็ผู้ชายคนนี้แหละ
มาจากไหนก็ไม่รู้ดูแล้วหลอนยังไงไม่รู้พูดแต่
ถูกฆ่าเมียถูกฆ่าแล้ววิ่งเผาป่านะครับ
ชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ดีนะ หยุดไฟมันได้ก่อนกันไฟไม่ให้เข้านะครับ
สวนสวนยางพาราของชาวบ้านนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้ก็เป็นอย่างที่เห็น
เจ้าของสวนยางพารานะนะครับก็เอากำปั้นทุบศีรษะ
สั่งสอนไปทีนึงนะครับก็เลยยกมือไหว้ขอโทษ
ตำรวจนำตัวไปสพเมืองมุกดาหารนะครับ
จากนั้นก็จะหาญาติสิญาติมีไหมครอบครัวมีไหมน่ะ
ต้องต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คนคนนี้ทำแหละ